วันนี้นะครับสำหรับการแข่งขันขี่ม้ารายการ Princess Cup นะครับ
ครั้งที่ห้าที่กรมฐานม้ายี่สิบเก้ารักษาพระองค์นะครับ
ไฮไลท์ก็คือการแข่งขันสุดยอดช่างเกือกมาครับชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลังเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นะครับ ครับ
การแข่งขันก็คือทำเกือกม้าให้เหมาะสมกับเท้าของม้า อืม
ภายในหนึ่งร้อยนาทีเหรอ โอ้โห ครับ หนึ่งร้อยนาทีก็มีสี่ทีมที่ผ่านเข้ารอบมา
คือจะบอกว่ามันเยอะก็เยอะแต่ว่าจะบอกว่าน้อยก็น้อยนะ
แต่ก็ไม่ใช่งานง่าย เออแต่ไม่ใช่งานง่ายไงคือต้องทำให้พอดีไง

สิบเก้า รออทีมบีซึ่งเวลานี้อยู่ในระหว่างการรอประกาศผลผู้ชนะนะครับ

เพื่อชิงถ้วยหน่วยบังคับม้าประจำพระองค์